คราวนี้เป็นประเด็นที่คุณชูวิทย์ก่อนหน้านี้เนี่ยนะ
ถูกสารสั่งบอกว่าห้ามพูดพาดพิงถึงพรรคภูมิใจไทย

ประเด็นที่ศาลแพ่งสั่งให้คุณชูวิทย์งดวิพากษ์วิจารณ์พรรคภูมิใจไทยเรื่องกัญชาเนี่ย
หลังจากที่ทางพรรคเขาได้มีการร้องให้คุ้มครองชั่วคราว
คุณชูวิทย์ไปยื่นขอยกเลิกคำสั่งคุ้มครองฉุกเฉินครับ
มองว่าศาลยังไม่ได้รับฟังข้อมูลจากฝั่งของคุณชูวิทย์เลย
จึงนำข้อมูลไปให้ประกอบการพิจารณา
ปรากฏว่าเมื่อตอนหนึ่งทุ่มที่ผ่านมาครับ
แพ่งมีคำสั่งยกเลิกการคุ้มครองชั่วคราว
ประเด็นห้ามพูดถึงพรรคภูมิใจไทยเรื่องกัญชา
ศาลพิเคราะห์แล้วมองว่าเป็นการพูดถึงทั้งโทษและประโยชน์ของกัญชาโดยทั่วไป
มีการอ้างอิงงานวิจัยและความเห็นของหน่วยงาน
มองว่าเป็นประโยชน์แก่สุขภาพของประชาชนเป็นส่วนมาก
ไม่ได้เจาะจงไปที่โจทย์ก็คือพรรคภูมิใจไทยโดยเฉพาะ
ด้านคุณชูวิทย์เนี่ยเดินทางไปที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับ
ช่วงประมาณทุ่มครึ่งก็คือหลังจากที่ศาลยกเลิกคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวแล้วเรียบร้อย
ชาวบ้านก็ไปรอกันตั้งแต่สี่โมงเย็นนะฮะ
พอลงจากรถปั๊บชาวบ้านเนี่ยเข้าไปให้กำลังใจปรบมือเลยครับ
ส่งเสียงโหร้องดีใจหลังจากที่ศาลท่านยกเลิกคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว
คราวนี้ก็พูดได้อธิบายได้แล้วนี่นะฮะ
ระหว่างปราศัยมีผู้หญิงคนหนึ่งครับคุณผู้ชมคุณมิ้น

เธอบอกว่าเธอเป็นหนึ่งในคนที่ได้รับผลกระทบจากนโยบายกัญชาเสรี

เอาป้ายข้อความมามอบให้คุณชูวิทย์
แล้วบอกว่าเธอเป็นเพียงส่วนหนึ่งของคนที่ได้รับผลกระทบจากนโยบายกัญชาเสรี
จริงมีอีกคนอีกเยอะมากที่ได้รับผลกระทบ
แล้วก็ยังมีผู้ที่มาร้องเรียนกับเธอ
ทั้งทางออนไลน์แล้วก็หมายถึงว่ามาร้องเรียนกับคุณชูวิทย์เนี่ยนะฮะ
ทั้งทางออนไลน์แล้วก็จุดปราศัยต่างๆ
คุณชูวิทย์เนี่ยบอกว่าสิ่งที่ตัวเองพูดเป็นการพูดถึงพิษภัยของกัญชา
พรรคภูมิใจไทยพยายามที่จะปิดปากตัวเองไม่ให้พูดถึง
แต่มันเป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานที่ประชาชนวิพากษ์วิจารณ์นโยบาย
ที่กระทบกับประชาชนได้
แล้วก็ตะโกนส่งเสียงร้องดีใจกับชัยชนะในครั้งนี้
เอาดูท่าดูท่าฮะแล้วฟังครับ
ประชาชนจะแสดงอำนาจให้มึงเห็น
ชาชนได้แสดงอำนาจบริสุทธิ์อย่างแท้จริง
ไม่จำเป็นต้องตั้งเวทีไม่ต้องจะเอาดอกไม้มาให้

ไม่ต้องจ่ายตังค์

เดินมอบเข็มกลัดให้ชาวบ้านที่รออยู่
แล้วก็บอกว่า สิบสี่ พฤษภาคมนี้
ไม่ต้องเลือกพรรคการเมืองบางพรรค

เขาหาเสียงกันเนี่ย เขาหาเสียงกันเหนื่อยมากคุณชูวิทย์
จบจบเรื่องนี้เท่านี้แล้วกันฮะเดี๋ยว ตามกันต่อแล้วกันนะครับ ค่ะ อา